สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาธิกรรมแห่งประเทศไทย
ได้ตั้งฉายาให้กับตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่กำลังเข้าสู่ยุคการเปลี่ยนแปลงนะคะ

ได้รับฉายาว่าพบเสียทรง
หลังจากที่สร้างผลงานไม่เป็นที่ประทับใจของประชาชนและสื่อมวลชนค่ะ
นายไพโรธเทศนิยม นายก สมาคมผู้ สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย นาย ไพโรจน์เทศนิ
พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาคม
ร่วมกันแถลงข่าวตั้งฉายานายตำรวจประจำปี สองพันห้า
โดยปีนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกตั้งฉายาว่าเป็นตำรวจรีโนเวท
เพราะเป็นองค์กรที่กำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและการบริหารครั้งใหญ่
ส่วนนายตำรวจที่ทางสื่อมวลชนตั้งฉายาให้เป็นคนแรกคือ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้รับฉายาพบเสียทรงหลังสร้างผลงานได้ไม่เข้าเป้า
เมื่อเทียบกับสมัยเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ระยะหลังเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนก็สามารถสามารถเลื่อนตำแหน่งถึง สาม ครั้ง
ก่อนจะมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ประหลัดประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้รับฉายาเอกพลัดถิ่นเพราะเป็นนายตำรวจที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงสองครั้ง

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้รับฉายามือปราบไซเตส
พลตำรวจเอกเดชนรงสุทธิชาญบัญชาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้รับฉายาโทรโขงไร้เสียง
เพราะไม่สามารถทำหน้าที่เป็นหอกระจายเสียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อย่างที่สื่อมวลชนและประชาชนคาดหวัง
พลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้รับฉายามือปราบยูฟัน
พลตำรวจโทสานิตมหถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ถูกตั้งฉายานหนึ่งร่างทรง
เพราะหลังจากรับตำแหน่งรักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้ระยะหนึ่ง
ก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งจนเป็นที่ยอมรับของประชาชน
แต่กลับไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวจริง
พลตำรวจตรีประวีนพงศิรินอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ได้รับฉายาโรฮินจาลีภัย
เนื่องจากเป็นหัวหน้าทีมในการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีโรฮินจา
ต่อมาตนเองอ้างว่าถูกข่มขู่จากผู้มีอิทธิพลจนต้องขอลีภัยไปยังประเทศออสเตรเลีย
พลตำรวจตรีพานุรัติหลักบุญ
ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
ได้รับฉายาหลวงตามสั่ง
เพราะสนองนโยบายผู้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดี